ดาวอังคารกลายเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของบรรดามหาอำนาจทางอวกาศนะครับ
โดยเฉพาะการหาคำตอบว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารหรือไม่
รวมถึงความเป็นไปได้นะครับที่มนุษย์จะย้ายไปอยู่ที่ดาวอังคาร
ก็ได้นำไปสู่ความหวังที่จะหาคำตอบในเรื่องนี้
ล่าสุดสหภาพยุโรปแล้วก็รัสเซียนะครับ
เดินทางเป็นระยะทางกว่า ห้าร้อย ล้านกิโลเมตร
เพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจสำรวจพื้นผิวดาวอังคาร
วิเคราะห์แหล่งกำเนิดของก๊าซมีเทน
ก่อนที่จะนำคำตอบกลับมาให้กับเราครับ
ได้เริ่มออกเดินทางจากฐานปล่อยจรวดไบโคนูของรัสเซีย
ในประเทศคาซักสถานเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
โดยคาดว่าจะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง

ในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
ซึ่งมีภารกิจในการสำรวจและค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร
ที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ก๊าซบนชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร

ซึ่งจะเริ่มปฏิบัติภารกิจสำรวจพื้นผิวของดาวอังคาร

และองค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซีย
โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อค้นหาคำตอบว่า
เหตุใดจึงมีก๊าซมีเทนอยู่บนดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้

กล่าวว่าปริศนาที่น่าพิสวงศ์
คือดาวอังคารมีหรือเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่
ซึ่งเขาเชื่อว่าจะสามารถไขปริศนานี้ได้จากการวิเคราะห์ก๊าซมีเทน
ัสมีเทนอาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตอย่างวัว
หรือเกิดจากการหมักสะสมของสสารในบ่อโครนก็เป็นได้
ซึ่งในระบบย่อยอาหารของสิ่งมีชีวิต
จะปล่อยสารที่เรียกว่ามีทาโนเจน
ที่สามารถย่อยสลายโมเลกุลต่างและปล่อยก๊าซมีเทนออกมา
ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงตั้งสมมติฐานว่า

ก็เป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เช่นกัน
ยานโคจรและยานลงจอดจะแยกตัวออกจากกัน

๊สมีเทนบนชั้นบรรยากาศนั้นเกิดจากอะไรกันแน่
นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของปริมาณก๊าซมีเทนในฤดูต่างๆ

ก๊าซมีเทนเหล่านี้มาจากพื้นผิวส่วนไหน
ซึ่งนี่อาจช่วยให้เราทราบว่า
แท้ที่จริงแล้วก๊าซมีเทนบนดาวอังคารมาจากสิ่งมีชีวิต
หรือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาของชั้นหิน
เนื้อมาจากกระแสน้ำใต้ดินกันแน่
นอกจากนี้การวิเคราะห์ถึงแหล่งกำเนิดก๊าซ

จะถูกนำมาเปรียบเทียบกับภาพที่ได้จากกล้องถ่ายภาพอวกาศคา
ซึ่งเป็นกล้องถ่ายภาพพื้นผิวระบบสีและสามมิติ

ที่จะช่วยให้เราสามารถระบุได้ว่า

มาจากกระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์

หรือมาจากกระบวนการทางธรณีวิทยากันแน่

นายนิโคลัส โทมัส หัวหน้าทีมวิจัยคาซิสกล่าวว่า

เขาไม่เชื่อว่าก๊าซมีเทนบนดาวอังคาร

เพราะแหล่งที่มาของก๊าซมีเทนนั้นหลากหลาย
ซึ่งเขาก็ได้เตือนเพื่อนร่วมทีมว่า
อย่าตั้งความหวังมากจนเกินไป
ปฏิบัติภารกิจจนเสร็จสิ้นลงเสียก่อน

บนดาวอังคารมีสิ่งมีชีวิตอยู่หรือไม่
ซึ่งในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้
ทางทีมงานต้องเร่งเตรียมความพร้อมครั้งใหญ่

แต่กลับศูนย์หายระหว่างการลงจอดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
สลิสายุตนัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน